ไปต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนี้ละกัน

สำหรับเรื่องราวความรักของคุณเบลล่า

เซลฟี่แบบว่าสองคนนี้เขาไปกินข้าวกันพอดี
ก็เลยเซลฟี่กลับมานะคะ
แต่จากภาพดังกล่าวนะก็กลายเป็นดราม่าย่อมค่ะ
ว่ามีแฟนคลับของสาวเบลล่าบางกลุ่มนะ

พร้อมออกตัวป้องแทนนางเอกขวัญใจนะคะว่า

ฝากแฟนคลับหนุ่มเวียค่ะก็ไม่น้อยหน้าเช่นกัน
ประกาศขอทวงคืนหากฝั่งนางเอกสาวไม่เต็มใจจริง

ล่าสุดค่ะสาวเบลล่ามาร่วมงานอีเวนต์แรกนะ
แอดมิตรค่ะด้วยอาการลำไส้อักเสบ

ให้ได้ฟังกันทั้งเรื่องดราม่า

หมายถึงเจ้าตัวหรือเปล่าไปฟังกันค่ะ

เคารพความคิดเห็นของทุกคนแล้วเบลก็ไม่อยากจะไม่อยากจะออกความคิดเห็นตรงนี้สักเท่า
ว่าถ้าเบลทำถูกต้องตามกรอก
เบลดีกว่าว่าถ้าเบลเอ่อทำถูกต้องตามกรอบหรือว่าตามกาลเทศะอะไร

เอาเป็นว่าแบบเบลไม่ได้ปิดบังอะไร
คือก็อย่างที่บอกคือคุยก็บอกคุยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้ปิดบังว่าถ้าจะไปไหนมาไหนอะไรยังไง

เป็นอย่างนี้ไปก่อนมันก็ดีนะ
คุณคะก็พี่เขาก็มาเยี่ยม
นี่ไงประโยคนี้ราคาเด็ดมากเลยนะคะ
ส่วนพี่แมวจ๋าจะเป็นใครเดี๋ยวเจอคราวหน้าเจอพี่เวีย